พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเหตุการณ์โจรปล้นร้านสะดวกซื้อสองพื้นที่ด้วยกันในภาคอีสาน
คือนครราชศรีมาและอุดรธานีนะคะที่นครราชศรีมาช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ค่อนข้างจะทำให้พนักงานเนี่ยตื่นตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขามีประโยคเด็ด
ในการข่มขู่พนักงานที่ปฏิบัติงานช่วงนั้นอยู่นะคะถามว่าจะเลือกเปิดตู้หรือจะเลือกชีวิตอ้าว
พนักงานรออะไรล่ะคะเปิดตู้เออนะคะแต่ว่าคือภาพกล้องวงจรปิดมันชัดนะคะ
ถึงเปิดตู้ไปคุณก็ไปไหนไม่รอดนะคะเดี๋ยวเขาก็จับกลุ่มตัวได้นะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุเป็นผู้ชาย
กางเกงที่เขาใส่เป็นกางเกงวอร์มสีดำแจ็คเก็ตสีเข้มใส่หมวกกันน็อกเข้าไปด้วยนะ
สิริอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
พอเข้าไปใช้อาวุธปืนพกสั้น
มขู่ให้พนักงานประจำร้านสองคนที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์แคชเชียร์

ในช่วงนั้นเขาถามน้องสองคนนี้ด้วยว่า
จะเลือกเปิดตู้หรือจะเลือกชีวิต
น้องเขาด้วยความตกใจนะคะอย่าไปว่าเขาเลยนะคะ
เขาก็ต้องเปิดเพื่อที่จะเอาเงินให้ไป

เอาใส่กระเป๋ากางเกงรีบออกไปจากร้าน

หลบหนีไปตำรวจคาดว่า
คนร้ายคนนี้ก่อเหตุคนเดียวมาคนเดียวค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพเมืองโคราช
เข้าไปตรวจสอบพบว่าคนร้ายได้เงินสดไปประมาณ หกพัน บาท
รถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นสีดำขาว
แต่ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนนะคะ
หนึ่งในพนักงานประจำร้านคือนายคเชนยิ้มถนอมนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุอยู่กันสองคนค่ะ
คนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
เข้ามาเอาปืนพกมาแล้วก็บังคับให้เขาเปิด
แล้วก็มีประโยคเด็ดที่ถามเขาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าแม้ว่าเขาจะตกใจมาก
แต่พอคนร้ายออกจากร้านไปเรียบร้อยแล้ว
หยิบโทรศัพท์มาเลยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งโทรแจ้งความทันทีนะคะ

หยิบแบงค์อย่างเดียวนะ หยิบหยิบหยิบหยิบก็รีบเดินออกวิ่งออกมาแล้ว ก็ จะเปิดไหมอะไรเงี้ยพี่จะเปิดไหมถ้ามึงไม่เปิดก็เลือกเอา ชีวิต อ๋อหยิบแบงค์ครูเราว่าไงเนาะ ว่า
หนึ่งกับ กับเงินเนี่ยจะเอาจะจะอะไรประมาณเนี้ย
เมืองนครราชศรีมาค่ะตำรวจต่าง
ตอนนี้ก็ประสานสายตรวจประสานสายสืบกระจาย
กำลังเร่งค้นหาคนร้ายนะคะ
รีบนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองโคราชนครราชศรีมานะคะ

โจรที่ก่อเหตุเขาบอกเป็นโจรมารยาทงาม
แต่ไม่ได้เกียรติบัตรนะเพราะเราไม่ให้เพราะคุณทำไม่ดีนะคะ

เงินที่เอาไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยไม่ได้ปล้นนะ
อย่าใช้คำว่าปล้นเขาบอกขอยืมเดี๋ยวเอามาคืน

น่าจะยังไม่เอามาคืนน่าจะไม่มีโอกาสเอามาคืนด้วย

ไหว้ก่อนไหว้ก่อน ไหว้ด้วยนะคะ

โดนแน่นอนเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดขนาดนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นคนร้ายเป็นผู้ชายสูงประมาณร้อยหกสิบห้าค่ะ
หมวกกันน็อกเหมือนกันมาแบบเต็มใบเลย
ใส่เสื้อเชิดลายขาวดำแดงนุ่งกางเกงขาสั้น

ตรงมาหาพนักงานที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์
ตอนแรกเนี่ยนะคะสวมกางเกงขายาวขออภัยนะคะ
จากนั้นนะคะเดินเข้ามาใช้มีดข่มขู่ให้พนักงานหยิบเงินก่อน
และช่วงนั้นเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาล้วงเขาเอามือจก
ขออภัยเกิดที่อุดรไงต้องใช้คำว่าจก
เขาเอาใช้มือจกเข้าไปที่บริเวณขอบกางเกงเหมือนกับว่าพกมีดมา
แต่สรุปแล้วก็ยังไม่ทราบว่ามีมีดจริงหรือเปล่าที่เหน็บอยู่ที่เอวนะคะ
ด้วยความกลัวของพนักงานกลัวว่าจะถูกทำร้ายรีบหยิบเงินในลิ้นชัก
จ่ายให้คนร้ายไปหนึ่งพันบาทคนร้ายยกมือไหว้ก่อน
เดี๋ยวภาพสักครู่เดี๋ยวจะเห็นนะพอได้เงินแล้วเขาจะยกมือไหว้ก่อนนะ
และหลังจากนั้นนะคะบอกว่า หนึ่งพัน ขอยืมนะเดี๋ยวเอามาคืน
แล้วก็เดินถอยหลังย้อนกลับไปไปหาคนที่จอดรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้าน

เหตุการณ์นี้ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมด สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพเมืองอุดรธานีเข้าไปตรวจสอบสอบปากคำนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คือนายกฤษดานาวุฒิและนางสาววิยุดาพงนินเป็นพนักงานของร้าน
ทราบว่าคนร้ายที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด น่าจะมีอาวุธมีดความยาวประมาณหนึ่งฟุต
หลังจากได้เงินไปแล้วเนี่ยคือพนักงานในร้านบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าเห็นออกไปนอกร้านแล้วที่หน้าร้านมีรถจักรยานยนต์มีคนร้ายอีกหนึ่งคนจอดรออยู่
หนีไปทางสี่แยกสถาบันการพละศึกษาอุดรธานีนะคะ
แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรวจบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบ ธันวาคม
แต่หนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาตำรวจบอกว่ามีโจรไปปล้นร้านสะดวกซื้อ
ห่างจากจุดนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองทีนี้ลักษณะคล้ายกันมากเลย
ชุดที่ใส่มาก่อเหตุคล้ายกันลักษณะการก่อเหตุคล้ายกันคือเอาเงินขอเงินจากพนักงานเนี่ย หนึ่งพัน บาท
แล้วพอได้เงินไปไหว้เหมือนกันแล้วก็บอกขอยืมเงิน หนึ่งพัน บาทเหมือนกันเลย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน น่าจะเป็นคนเดียวกันโจรมารยาทงาม
แต่ไม่ใช่นะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ